คุณคิดเมนูไม่ออกว่าเราจะทานอะไรตอนดูตลอดข่าวดี
ดิฉันขอแนะนำเมนูนี้
กะเพราร้านนี้แต่ไม่ใช่กะเพราธรรมดา
มันเป็นกะเพราสุดปัง

มีแต่ผัดกะเพรามะม่วงค่ะ
ผัดกะเพรามะม่วงจ้า

ปกติแล้วเนี่ยถ้ามาในรูปแบบของมะม่วงกับข้าวก็จะเป็น
ข้าวเหนียวมะม่วงราดกะทิ
แต่นี่กะเพรามะม่วง

ได้เหรอ เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นเนี่ยคุณ

ลองดูก่อนแต่มันทานได้จริงนะ
กระเพรามะม่วงจานนี้เป็นฝีมือการรังสรรค์ของเจ๊บอยกะเพราปากแตก
ที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรจังหวัดนครปฐม ครับ
เขาได้แรงบันดาลใจมาจากกระแสฮิตนี่แหละค่ะ

มันก็เหมือนกะเพราทั่วไปอะคุณ
ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมพริกอะไรต่าง

แต่มันแตกต่างก็ตรงที่ว่าเปลี่ยนวัตถุดิบ
จากเนื้อสัตว์หมูไก่กุ้งปลาหมึกอะไรอย่างนี้
มาเป็นมะม่วงแล้วไม่ใช่มะม่วงธรรมดา
มะม่วงสุก มะม่วงสีเหลืองอะ

และมันก็จะมีความเผ็ดของกะเพรา

คือตอนนี้จินตนาการรสชาติไม่ออก

แต่ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะนะ
บอกว่าต้องไปลองแล้วอะหลายคนอยากลอง
บางคนก็มันจะกินได้ไหม มันไม่น่าจะกินได้มั้ง นั่นน่ะดิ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

หรือใครดูอยู่ที่บ้านแล้วได้ไอเดีย
ลองทำดูแล้วส่งมาบอกด้วยว่าเป็นยังไง

เห็นแล้วนึกถึง อากงอาม่าสมัยก่อน นึกถึงอะไร
คือคนสมัยก่อนเขากินมะม่วงสุกกับข้าวจริงนะ
ก่อนพ่อดิฉันนี่แหละ กินมะม่วงสุกกับข้าวก็ได้คือจริงๆไม่ต้องเป็นข้าวเหนียวมูนนะ ใช่ไหม
แม่กับยายกินกับข้าวเหนียวเฉยใช่ก็กิน

แตงโมสับปะรดได้ผลไม้มะม่วงได้หมด
จริงคนสมัยก่อนเขากินแบบนี้ ใช่ไหม
แต่เราเรื่องมากเราเราไม่ยอมกิน
พ่อบอกว่ากินได้ มันไม่ได้

บางทีเราก็จะรู้สึกว่าเป็นของขาวของหวานต้องแยกกัน
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความพอใจรสนิยมส่วนบุคคล
ลองทานกันดูตามอัธยาศัยค่ะ ครับคุณผู้ชม